ที่เพชรบูรณ์ครับถ้าใครที่จะไปข้ามสะพานลอยตรงนี้เนี่ย เขายกเลิกนะแต่ไม่ใช่ทางการยกเลิกนะ กลุ่มคนเนี้ย
เขายกเลิกให้ นี่คือประตูบ้านเขาครับ ใช้ไม่ได้ฮะนี่คือประตูบ้านของเขา ใครจะขึ้นไปเงยหน้าดูไปก่อน นี่ครับ เขาเป็นประตูปิดเอาไว้ สะพานลอยนี้นะครับอยู่แยกไฟแดง ก็ใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม ค่ะ โอ้ ค่ะ
ยาสูบเป็นสะพานลอยข้ามถนนสามัคคีชัยตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ผมก็นึกว่าโอ้โหสะพานลอยอยู่ไกลแบบว่านอกเมืองอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมฮะ
อยู่กลางเมืองเลยนะครับจากการลงพื้นที่ของทีมข่าว
พบว่ามีคนเอาผ้ามาขึงไว้ปิดทางขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับ
ไปตรวจสอบบนสะพานลอยเพราะว่ามีการเอารังกล่องกระดาษนะนะ
มาปูเหมือนเป็นที่นอนมีหมอนมีกระเป๋า นะฮะนี่ครับมีที่แขวนเสื้อผ้า
นอกจากนี้ยังมีถังพลาสติกและอุปกรณ์ใส่น้ำจำนวนนึง
แต่ไม่มีเจ้าของครับตอนที่ไปตรวจ
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากคนแถวนั้นบอกว่าอ๋อคุณนักข่าวเป็นอย่างนี้
สะพานลอยนี้สร้างมานานแล้วแต่ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ
ส่วนมากก็จะเดินข้ามถนนด้านล่างโดยดูสัญญาณไฟตรงสี่แยก
พอรถติดก็ข้ามข้างล่างรถติดก็ข้ามข้างล่างนะครับ
ก็เลยมีคนเนี่ยนะฮะคนเล่ร่อนเอาผ้ามากั้นยึดเป็นที่นอนซะเลยนะครับ
ก็เรียกร้องให้ตำรวจท้องที่นะครับหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาจัดการหน่อย
เช้าวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปอีกครั้งนะครับพบว่าผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่ง
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปลื้อออกซะนะครับผ้าเอ่ยลังกล่องกระดาษนะครับ
บนสะพานลอยเนี่ยทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับนี่ครับมาทำกันแล้ว
นายวัฒโนไทยนาชัยเวียงผู้บริการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่ง
เปิดเผยบอกว่าแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์มีสะพานในความรับผิดชอบห้าแห่งครับ
ซึ่งมีรอบหมายถึงวงรอบในการทำความสะอาดทุกสัปดาห์ครับ
กรณีที่คนเล่ร่อนขึ้นไปยึดสะพานลอยเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่ไปทำความสะอาดประจำสัปดาห์
ล่าสุดนะครับสั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปทำความสะอาดแล้วเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ

ตอนนี้ผมได้กำชับให้กับเจ้าหน้าที่ของหมวดทางหลวงนางงั่วนะครับ
ให้ดำเนินการ ดู ดูดูแลเป็นพิเศษนะครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
ก็ได้ประสานงานกันกับทางเทศบาลนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในเขตเทศบาลด้วยนะครับ
ซึ่งทางท่านนายกก็จะสั่งการให้กับทางเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจตาจุดสะพานลอยด้วยนะครับ
ก็ช่วยกัน ดำเนินการนะครับติดตามให้ครับ
คาดว่าคงจะไม่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นี่แหละค่ะ ก็ประชาชนก็ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เคลียร์ให้เรียบร้อยค่ะฮะ อืม